ส่วนเรื่องต่อไปที่จะพาไปดูครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา

ที่ผมบอกเรื่องปกติเรื่องธรรมดาผมไม่ได้บอกนะ
กู้ภัยปลวกแดงระยองเขาบอก ที่ร้านหมูกระทะครับ ทำไม
คนอื่นกำลังนั่งกินหมูกระทะกันอยู่ดี วัยรุ่นตีกันนะ
แต่คนแถวนั้นเขาไม่กลัวนะยกมือถือมาถ่าย
เชียร์ด้วยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง เชียร์เอาไว้เอาไว้ไปดูเดี๋ยวฮะ เฮ้ย
นี่ยังดีหน่อยนะคุณผู้ชมฮะมีคนเข้าไปห้ามด้วยครับ
เดี๋ยวตรงไหนดีหน่อยวะดอม

คือคือส่วนหนึ่งเชียร์ส่วนหนึ่งยกมือถือมาถ่ายเหมือนเป็นเรื่องปกติ
แต่ไอ้ที่ดีอย่างน้อยมันยังมีคนว่าเฮ้ยนี่มันไม่ปกติไปห้ามหน่อยดีกว่า
คนที่ไปห้ามเขาบอกว่าจำหน้ากันได้หรือเปล่า
ถ้าจำไม่ได้หรือว่าถ้าผิดฝาผิดตัวเนี่ยแยกเลยนะแยกเลยนะ

อย่างนี้คุณผู้ชมมีกลุ่มวัยรุ่นฝั่งหนึ่งเนี่ยมากัน สามสี่ คน
ตะลุมบอลกับกลุ่มกาดของร้านอาหารร้านนี้อีก สี่ห้า คนในร้านหมูกระทะ

อย่างที่พี่น้ำแข็งบอกเลยนะคนที่นั่งกินอยู่ก็ไม่ได้มีใครตื่นกลัวนะ
ไม่ได้มีใครวิ่งหนีมีแต่ยกมือถือขึ้นมาถ่าย
บางคนส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกยังกับเชียร์มวยอะคุณผู้ชมฮะ
อีกมุมหนึ่งก็จะมีคนที่เดินเข้าไปห้ามด้วยนะ
แล้วก็บอกให้ทั้งหมดออกไปจากร้านเลย
คุณภูวเดชครับเป็นหนึ่งคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์เอาไว้ขึ้นข้อความว่า
จำหน้าได้เปล่าถ้าจำไม่ได้มึงอย่าตี อุ้ย
เสียค่าเบียร์ไม่พอได้ดูมวยฟรีอีกนะ
นี่หน้าโต๊ะกูเลยคุ้มว่ะนี่เขาบอกแบบนี้

นี่ชื่อร้านอะไรเนี่ยร้านมวยหมูทะป่ะเนี่ยเออ

ทีมข่าวลงไปที่ร้านที่เกิดเหตุเนี่ย

ไปเจอกับคนดูแลตลาดชื่อพี่เทียนทอง

ต้นเรื่องมาจากศุกร์ที่แล้ว
สี่พฤศจิกายนเนี่ยมีวัยรุ่นสองกลุ่มนะ

ร้านเนี่ยก็เลยให้กาดไปขอตรวจค้น

ไม่ยอมให้ตรวจค้นเจรจากันอยู่นานเลย

ไปเจอมีดอยู่ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่น

มาทำลายร้านค้าในตลาดแห่งนั้น

คุณผู้ชมฮะจึงเกิดมาเป็นภาพนี้ครับ

ทีมข่าวได้ข้อมูลว่าโอ้โหแถวนี้มันเถื่อน

ปลายเดือนสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนเนี่ย

ดื่มกินกันแล้วก็มีเรื่องประจำเลยฮะ
เป็นที่ชินตาประชาชีเขา

โอ้โหนักข่าวเอ้ยที่นี่วัยรุ่นมันตีกันบ่อย
ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเห็นกันจนชินตา

เบื้องต้นครับตำรวจสภปลวกแดงรู้แล้วนะ

เดี๋ยวจะติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ต้องฝากตำรวจสภปลวกแดงด้วยนะฮะ